คุณผู้ชมคะวันนี้พูดคุยกันข้อกฎหมายวันพุธกลางสัปดาห์
เรื่องเกี่ยวกับพรบที่เกี่ยวข้องกับคนค้ำประกัน

เปิดสายมาเลยนะครับคุณผู้ชมที่โทรเข้ามารายการของเรานะครับ ก็รับเรื่องร้องเรียนมา ค่ะ
บ้างแล้ว เมื่อกี้ผมได้คุยกับเขานอกรอบ นะฮะเขาบอกว่าเป็นคนเซ็นค้ำประกันรถนะครับพอได้รถมาให้ลูกเขยนะฮะ อย่าเอ่อ เล่าเล่าเล่าหน่อย ครับอ่าฮะอืม ใช่ค่ะอืมอืมคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า ว่า คุณผู้ชมที่โทรมา เนี่ยเป็นแม่ของ ภรรยา
แล้วลูกเขยไปค้ำประกันรถ
ทีนี้เกิดปัญหาตามมาค่ะตรงที่ว่าคนที่เป็นลูกหนี้ไม่ได้จ่ายไม่ได้ชำระ
ก็มีไฟแนนซ์มาเรียกเก็บกับทางลูกเขย

เพราะว่าตอนนี้ทางฝ่ายแม่ภรรยาเองก็กังวล
ว่ามันจะเกิดเรื่องราวมันจะเกิดอะไรวุ่นวายตามมาหรือเปล่านะคะ

คุณลูกเขยใช่ไหม อ๋อคุณแม่ใช่ไหมคุณแม่ครับ คุณแม่ของภรรยา
คุณสายสวรรค์แสวงศรีนะฮะโทรเข้ามาคุณสายสวรรค์ครับสวัสดีครับ คุณสาย สวรรค์

คุณสายสวรรค์ยังกังวลใจอะไรอยู่ฮะตอนนี้
กังวลใจว่าเขามาปิดหมายที่จะยึด
โอ้โห มาปิดหมายแล้วแบบนี้จะทำยังไงใช่ไหมฮะ อาอาจารย์วสันต์ครับ ค่ะ ค่ะ
อยู่ตรงนี้แล้วตอบคุณสายสวรรค์หน่อยฮะ
ครับเอ่อก็เรื่องปิดหมาย นะมันมีหลายหมายก็ต้องดูให้ดีนะครับ ครับ

ครับตั้งแต่หมาย ฟ้องคดีให ค่ะ
ทำไมเมื่อเอ่ย ฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับคุณสายสวัสดิ์เดี๋ยวอาจารย์อธิบายแป๊บ
อธิบายนะครับก็คือว่าการปิดหมายเนี่ย
นะครับว่าเนี่ยเรามีหน้าที่ ในทางกฎหมาย
จะต้องชำระหนี้ในฐานะอะไร นะครับให้กับผู้เป็นโจทก์ ค่ะ ครับ
ครับนะอันหนึ่งก่อนเขาเรียกว่าส่งคำบังคับมา
หลังจากส่งคำบังคับแล้วเนี่ยสภาพของมันเนี่ยจะอยู่ สามสิบ วัน ครับ
เมื่อพ้นสามสิบวันแล้วเราไม่ดำเนินการ
เขาก็จะไปตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี
เพื่อที่จะมายึดทรัพย์สินเรานะครับ
ทีนี้เข้ามายึดทรัพย์สินได้สองคนครับ
ได้ทั้งลูกหนี้คนที่เราไปค้ำเขา กับผู้ค้ำ นะครับ ครับ
เขาได้สองคนนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นลูกหนี้ร่วมนะค่ะ
อาจจะเป็น หนี้หรือผู้ค้ำประกันที่
ก่อนที่พรบนี้จะแก้ไข นะครับ เกี่ยวกับเรื่องผู้ค้ำประกันครับ
นะครับเอ่อเพราะเนี่ยใช้กันมานะครับเอ่อฉบับใหม่นี้ใช้เมื่อวันที่ สิบส
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเออครับ
ก็คือในเรื่องของคำว่าเป็นลูกหนี้ร่วม ครับ
นะครับคำว่าเป็นลูกหนี้ร่วมหมายว่าเราเนี่ย ไม่สามารถจะ
ปฏิเสธอะไรได้เลยคนค้ำประกันเนี่ย
เหมือนกับเรารับเป็นลูกหนี้เต็ม
เขาจะวิ่งมาใส่เราได้โดยตรงเลย
กรณีของคุณสายสวรรค์นี่ถือว่าเป็น

ในใบนั้นบอกว่าขอยึดทรัพย์ใช่ไหมครับ?

เราต้องเจรจากันแล้วครับในชั้นบังคับคดี
นะครับเพราะยึดทรัพย์เนี่ยมันจะเสียหาย
มันจะเสียหายถึงการที่ว่าต้องเสียค่าธรรมเนียมการยึดด้วย

นะครับ สามจุดห้าศูนย์ เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คุยเลยคุยแล้วแล้วก็ติดต่อไปทางผู้ที่เป็น อะฮะ ครับ
ที่เราไปค้ำเขาด้วย
ว่าเออเรื่องนี้มันมีการชำระกันบ้างหรือเปล่า
ติดต่อได้อยู่ไหมครับคุณสายสวรรค์
ติดต่อคน เจ้าของ รถน่ะไม่ได้อะค่ะคนที่เป็น ลูกหนี้
ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ

แต่ไอ้บริษัทที่จะมายึดเนี่ยติดต่อได้ค่ะ
แล้วรถอยู่ที่ไหนฮะตอนนี้?
รถน่ะคือให้บริษัทยึดไปแล้วนะคะ อ๋อ

ส่วนค่าเสียหายนอกจากที่ ที่ขายที่ขายรถไปเรียบร้อยแล้ว อ่าค่ะเป็น ค่ะ
ยังเหลือส่วนต่างเขาก็มาไล่เบี้ยจากเราเนี่ย ใช่

จะโดนยึดบ้านไปขายทอดตลาดเพื่อมาจ่ายตรงนี้ไหม

เพราะว่าวันที่ไปค้ำคุณสายสวรรค์ไปกับลูกเขยด้วย
เอาอย่างนี้ครับว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของใครครับ
แล้วก็โฉนด เป็นบ้านของ ลูกสาวแหละค่ะ
เป็นบ้านของน้องเขยที่ไปค้ำประกันคนคนนี้แหละค่ะ
นี่แหละครับเขาก็จะไปคัดถ่าย
ที่เกี่ยวกับเรื่องโฉนดที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์นี่แหละ นะครับ ค่ะ

สิทธิ์ครับเขามีสิทธิ์ตามกฎหมายนะครับ

เจรจาในชั้นบังคับคดี ครับ
ในชั้นยึดทรัพย์เนี่ยนะครับเปิดเจรจาเลยนะครับ
ว่าตรงนี้นะครับเราจะขอลดหย่อนผ่อนเบายังไงได้บ้าง นะครับ ครับ
จากยอดหนี้เท่านี้ขอลดงี้ได้ไหม
แล้วก็ ผ่อนระยะเวลาเขาได้
พอผ่อนได้เรียบร้อยแล้วตามยอดหนี้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว

อาจารย์กรณีที่ติดต่อกับลูกหนี้ไม่ได้นี่เป็นปัญหาไหมคะ
ลูกหนี้เนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยก็คือ
เจ้าหนี้เนี่ยเขาทำไมถึงให้มีผู้ค้ำประกัน
เพราะว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยคือผู้ที่มีฐานะ

ลูกหนี้ที่มาซื้อเนี่ยไม่มีหลักทรัพย์อะไรเลยไงครับ
หายตัวไปอะไรไปไปเช่าบ้านอยู่อะไรอยู่ไม่มีหลักแหล่ง
เขาจึงเน้นมาที่ผู้ค้ำประกัน ครับ
แต่กฎหมายใหม่เนี่ยเขาเขาให้สิทธิ์ นะครับ ค่ะ
ในการที่จะปลดปล่อยผู้ที่เป็นผู้ค้ำประกัน
ไม่ให้ไปเขียนอะไรที่มันว่าเป็นลูกหนี้รุ่งลูกหนี้ร่วมอะไรเนี่ยนะครับ
เพื่อที่พร้อมกันจะได้มีแนวต่อสู้ได้เยอะ
ว่าลูกหนี้ชั้นหนึ่งเนี่ยที่เป็นเนี่ย
เขายังมีเงินอยู่ มีบ้านอยู่ มีทรัพย์สินอยู่ อ่าฮะ ครับ

อาจารย์มองว่ากรณีนี้ยังมีทางออกใช่ไหมฮะ
มีทางออก ดังนั้นเดี๋ยวคุณสายสวรรค์ครับ

เดี๋ยวให้สายคุยกันนอกรอบกับอาจารย์

ให้เบอร์กลางไว้ด้วยสำหรับของของสภาธนายความ
ขอเรียนถามอาจารย์แป๊บหนึ่งได้ไหมคะ

คือเขาจะปลดเกษียณสิงกันยานี้

เอออาจารย์ตอบ สั้นๆตรงนี้ก่ อนเดี๋ยวไป คุยกันนอกรอบ เขาจะ early ค่ะ
คือเขาเป็นข้าราชการเนี่ยเขายึดเงินเดือนยึดอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ

มันเป็นข้อที่มันไม่อยู่ในภายใต้การบังคับคดีครับ
แต่เขาจะยึดทรัพย์สินได้ครับ ครับ แต่เรื่องข้อสงสัยอื่นๆคุณสายสวรรค์
เดี๋ยวต่อสายให้คุยกับอาจารย์นอกรอบอีกทีนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้หมดเวลาของช่วงของอาจารย์วสันต์แล้ว

ที่จะโทรไปสภาธนายความหมายเลขโทรศัพท์
ก็คือ หนึ่งหกเจ็ดย้ำหนึ่งหกเจ็ด นั่นเองนะคะ

พักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาปิดท้ายรายการกันนะครับ